เช็คราคาสินค้าสัปดาห์นี้กันค่ะ ไปดูว่าวันนี้ราคาเนื้อสัตว์จะเปลี่ยนไหมนะ ช่วงนี้เนื้อสัตว์ยังคงที่เลยนะคะ สองร้อยห้า บาทต่อกิโลกรัมสำหรับหมูเนื้อแดงนะคะ
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะจ๊ะ
เช็คราคาเห็ดกันหน่อยค่ะเห็ดฟางวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
นางฟ้าหกสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เห็ดเข็มทองอยู่ที่สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ